พาไปกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อรสเด็ดที่ระยอง
ไปร้านนี้จะเจรีก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
นะจ๊ะนี่นี่ร้านนี้ป้ายเขาขึ้นเด่นเป็นสง่าเลยบอกว่าเด็ดหนึ่งเดียวในระยอง
ตั้งอยู่ที่ข้างโลตัสภายในซอยสามย่านซิตี้
เห็นร้านเล็กนี้แต่มันไม่ธรรมดาจ้ะ
แม่ครัวนี่นะคะเขาก็จะนั่งอยู่ตรงกลางนะ
แล้วก็ห่อก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
โดยมีลูกค้ารายล้อมอยู่รอบข้างเห็นไหม
แล้วก็ทำเสิร์ฟสดตรงนั้นเลยทีเดียว
เออกินไปแล้วก็สั่งไป
ทำไปแบบนี้ได้บรรยากาศทีเดียวนะคะ
แล้วก๋วยเตี๋ยวปากหม้อของเขาก็มีหลายไส้

เต้าหู้ข้าวโพดถั่วถั่วงอกหมึกหมูปูอัด

แล้วก็ราดด้วยน้ำซุปกระดูกหมูที่เคี่ยว

กินไปแล้วค่ะคุณค่ะและแทบไม่ต้องปรุงเพิ่มใด
เป็นอย่างเลยเป็นอย่างเป็นอย่างยิ่ง
เพราะอร่อยแล้วครบสูตรแล้ว
มีเสียงกระซิบมานะคะบอกว่า
แหมไส้เยอะขนาดนี้แล้วก็อร่อยทั้งนั้นเลือกไม่ถูก
สั่งมันสิบไส้เลยก็ได้ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชม
ดิฉันโม้แบบนี้แล้วนะไม่เชื่อใช่ไหม
อยากจะไปลิ้มลองเองก็ไปได้นะจ๊ะ
ร้านเจรีเปิดขายทุกวัน
แต่วันพุธเนี่ยนะเจ๊แกจะไปขายที่ตลาดสีเขียว
อยู่ในสนามกีฬาของเทศบาลเมืองแกลง

ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง แปด เก้า สาม เจ็ด สอง สอบถามได้เลยว่าขายที่ไหนเมื่อไหร่นะจ๊ะ